ตำนานบทใหม่เกิดขึ้นแล้วกับการสัมภาษณ์สาวบาร์บี้เมืองไทย

บอกเลยว่าสร้างปรากฏการณ์ให้พี่นะคะ

ก่อนขวัญอุสาแพนเค้กมาแล้ว
ตัวมัมตัวแม่ตัวมันดา
ไม่จมไม่หายไม่ตายใครทั้งนั้น

สมกับดีกรีซุปเปอร์โมเดลเวิลเลยนะจ๊ะ

แบรนด์ดังของไทยไปเฉิดฉายไกลต่างประเทศ

เวลาเดินแพนเค้กนึกไว้นะจะมีแฟน

สับเข้าไปนะเดินยังไงให้

มาคราวนี้เราต้องสร้างจินตนาการ
มีซีรีส์ต่ออันนี้ไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงนะ

แบบสับเข้างานแต่งของ

ซึ่งแพนเค้กก็เปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนว่าคืนนั้นเนี่ย
เพราะว่าชุดที่ใส่เนี่ยเป็นเดรสดำ

ปกติน้องแพนบอกว่าเอวประมาณยี่สิบหกค่ะ

คุณผู้ชมสังเกตไหมมันเป็นกระจกค่ะ

สมกับเป็นซุปเปอร์โมเดลของโลกเลยล่ะค่ะ
อันนี้เป็นต่อเนื่องไปร่วมแสดงความยินดี

แต่เราก็เลยคิดว่าโอเคเราทำเป็นเดินเข้างานละกัน
แล้วก็สะบัดหนึ่งทีแล้วก็เดินเข้างาน

เดินแบบก็จริงแต่ว่าในทุกเวทีมันก็มีความต่างอะเนาะพี่แจ๊ค
มันก็มีอะไรใหม่เสมออะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะเรา ตัวเราทำงานเราก็ตื่นเต้น
ก็รับงานรัวไปก่อน

แฟนเก่าก็ไม่เคยมีแฟนปัจจุบันก็ยังไม่เกิด

รอดเพราะว่าเงินสำคัญสุดนะคะ